ส่วนที่จังหวัดกระบี่เนี่ยนะคะผัวใช้มีดพระฟันเข้าที่หน้าเมีย
ถามว่าทำไมต้องไปทำอะไรเขารุนแรงขนาดนั้นเมียไปด่าค่ะ
ว่าสามีว่าผัวเนี่ยเอาทองออกมาเล่นเอามาใส่เล่นไง
ด้วยความเมียเนาะเก็บทองมากลัวมันหาย
แล้วผัวเอามาใส่เล่นแบบนี้ก็เลยเกิดการทะเลาะกันขึ้นเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นผัวไม่พอใจเอามีดมาฟันเลยค่ะ
บาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้น
ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
ไปพบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนอนร้องโอดโออยู่
แล้วก็พาขึ้นเปรย์จะไปส่งที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
ผู้บาดเจ็บชื่อว่านางสาวปิยาพรเพชรกุลอายุ สามสิบเก้า ปี
พอไปถึงเนี่ยสภาพที่เห็นค่ะศีรษะฝั่งซ้ายมีมีดพระ
ติดอยู่ที่หัวอยู่เลยก็คือมันฝังเข้าไปเลยเนี่ยจำภาพ
ตามภาพแบบนี้เนี่ยนะคะ เข้าที่บริเวณเบ้าตา
ไล่จนมาถึงจมูกเลยเป็นแผลชะกันเลยนะคะ
กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลเหนือคลอง
โรงพยาบาลเหนือคลองบอกส่งต่อดีกว่าส่งต่อไปที่โรงพยาบาลกระบี่
ดูที่มาที่ไปกันหน่อยนะคะไปถามแม่ของผู้บาดเจ็บชื่อว่านางสุรีค่ะ
พาไปดูจุดเกิดเหตุด้วยแล้วก็เล่าให้ฟังไปด้วยเนี่ยนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนายสมเกียจลุ่มเลยผู้ก่อเหตุ
เป็นผัวใหม่ของลูกเนี่ยคบกันได้ประมาณสองปี
เอาสร้อยคอทองคำของลูกสาวสองเส้นน้ำหนักสองบาทกับหนึ่งบาทมาใส่เล่น
ลูกสาวก็เลยตอบว่าเพราะว่าเก็บหอมรอมริบมาเนอะ
เอามาใส่เล่นแบบนี้ถ้าหายไปจะทำยังไงก็มีปากเสียงกันค่ะ
และหลังจากนั้นก็เห็นไม่เห็นมีอะไรแล้วนะแยกย้ายกันเข้านอน
ช่วงประมาณตีสามค่ะจู่จู่ได้ยินเสียงลูกของตัวเองเนี่ย
โอ๊ยขึ้นมาด้วยความเจ็บปวดหลานทั้งสองคนก็นอนอยู่ด้วย
ทุกคนตกใจค่ะหลังจากที่ได้ยินเสียงร้องแบบนี้เปิดไฟดูอ้าว
มีดพระฟันเขาที่หน้าของผู้บาดเจ็บแล้วแล้วก็ฝังอยู่แบบนั้น
ส่วนผัวหายไปไหนก่อเหตุแล้วหายไปเลยค่ะ
แล้วหายไปพร้อมกับสร้อยคอทองคำสองเส้นที่เอามาใส่เล่น
อกจากนี้หายไปพร้อมกับกระปุกออมสินของลูกตอนนี้ตามหาอยู่นะคะ

ก็เลยไม่เห็นมืดกลับไปถึงเปิดไฟพอเปิดไฟเห็นเลือดตั้งเป้ยายยายต้องคนผีน้องไปยื่นโรง
แม่ยังบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้ลูกสาวอาการเป็นตายเท่ากัน
อยากให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้หน่อย
ตำรวจเองก็บอกว่าตอนนี้ค่ะก็จะต้องสอบพยาน
สอบปากพยานที่อยู่ในเหตุการณ์สอบปากพยานซึ่งอยู่บ้านใกล้เคียงกัน
เพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับในคดีพยายามฆ่าเลยนะ
และตอนนี้ตำรวจเองก็เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ส่วนอาการของนางสาวปิยพรผู้บาดเจ็บตอนนี้อยู่ในขั้นสาหัสอยู่นะคะ
ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับการแจ้งข้อกล่าวหาของตำรวจด้วยค่ะ